ต่อไปต้องบอกว่าคุณผู้ชมนะคะรวมไปถึงสองสาวเคยเป็นไหมคะ
น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระซับ
เหมือนคนไม่บายใจหายมาหลายสิบคืน

คือแบบนี้เลยคือหลายคนเป็นแบบนี้

ด้วยความที่ชีแบบว่าพลังงานเยอะเอเนจี้ล้นค่ะ
ด้วยความที่แบบว่าคือทำงานตลอดเวลา ด้วยความเก่งมากครับคุณผู้ชมแล้วใกล้จะนอนละก็จะมีคอนทงคอนเทนต์ใหม่ปิ๊งขึ้นมาในสมองค่ะ เหลือๆนะ
นั้นแหละค่ะก็ลุกขึ้นมาเขียนนู่นเขียนนี่นะคะ ซึ่งสาวเกณฑ์ยอมรับเลยนะคะ ว่ามีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันพี่ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องนอนไม่หลับค่ะ
เฉพาะช่วงเวลากลางคืนค่ะมักจะตื่นตัวขึ้นมาคิดเรื่องงาน ซึ่งเธอก็รู้ตัวดีว่าเจอปัญหาแบบนี้อยู่ช่วงแรกๆก็เลยต้องพึ่งยานอนหลับ
ก็กินไปเรื่อยสักพักมันไม่หลับไง
ก็เลยต้องหาวิธีจัดสรรให้ลงตัวค่ะ
ทำให้แบบปัญหาตรงนี้มันทุเลาลงเลย

ไม่ได้ถึงขั้นแบบติดแบบติดหรอกค่ะ
แต่แค่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ทำงานแล้วเครียด
แล้วก็จริงจังแล้วก็ทำงานทุกอย่างแบบจริงจัง
แล้วก็เป็นคนชอบคิดงานตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้

แต่ว่าก็จะใช้ยานอนแบบเวลาที่เราจำเป็นจะต้องใช้
อย่างเช่นว่าสมมุติเราเสร็จงานดึกตีสอง
พรุ่งนี้เช้าต้องตื่นเจ็ดโมงแล้วเลย
ก็รู้สึกว่าอยากอาจจะต้องพึ่งยานอนหลับบ้าง
รียดอะค่ะแต่มันเป็นเหมือนเป็นเหมือนเราเครียดโดยไม่รู้ตัว

เวลาที่เราแบบต่อให้เราจะทำอะไรที่มีความสุข

แล้วระบบต่างมันทำงานหนักเกินไป

ของเกรสทำทรงเป็นกล้วยหอมได้

ว้ายอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ เขามันร้าย